ก็มีคำถามว่าใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์
และนักลงทุนควรจะทำอย่างไรกับการดิวในครั้งนี้
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้มนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ครับ
ก็จริงแล้วถ้าดูในแง่ของดิวเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ
ก็อย่างที่ข้อมูลที่ออกมาสู่ตลาดก็คือว่า
คุณวิชัยเองเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จนะครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับ Duty Free นะครับ

เราจะพบว่าท่านเองเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จ
ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นบทพิสูจน์นะครับ
ในเรื่องของฝีไม้ลายมือในเรื่องของการจัดการบริหารนะครับ

บริหารจัดการในเรื่องของต้นทุนนะครับได้ดีนะครับ
แล้วก็ทำให้จำนวนผู้โดยสารที่เชื่อถือ
และไว้วางใจในลักษณะของการให้การใช้บริการ
ก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีต่อเนื่องนะครับ
บนสิ่งที่เราคาดการณ์
เราก็คิดว่าจำนวนของผู้โดยสารเอง
ที่จะเดินทางผ่านสายการบินนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ประกอบกับประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการ
แล้วก็ส่วนประโยชน์จากในเรื่องของต้นทุนน้ำมันนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยกำไรของบริษัทปีนี้เนี่ย
ก็จะอยู่ในระดับที่เติบโตค่อนข้างดีนะครับ

หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะดูในแง่ของ ขาหนึ่งนะครับ
ผู้บริหารจัดการมีความสามารถนะครับ
แล้วก็มีฐานเงินทุนที่ดีนะครับ
มีลายที่อยู่ในสายการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว โจทย์ข้อนี้เนี่ย
แต่นี่ในแง่ของนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นรายย่อย
หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า
บางท่านอาจจะตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมราคาที่ทำการซื้อขายนะครับ
ให้กับคุณวิชัยแล้วก็ครอบครัวเนี่ยอยู่ในระดับ สี่บาท
ซึ่งต่ำกว่าราคาปัจจุบันที่เทรดกันอยู่ที่ระดับ หก บาทนะครับ
ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ในแง่ของเกิดความกังวลใจว่า
ในแง่ของผู้ถือหุ้นรายใหม่เนี่ยจะมีการขายหุ้นออกมาหรือเปล่านะครับ อ่า
แต่ก็ได้รับการยืนยันจากในส่วนของคุณวิชัยแล้วก็ครอบครัวว่าจะเป็นลักษณะการลงทุนระยะยาว
ซึ่งโดยปกติแล้วเราถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่ครับ
การขายหุ้นล็อตใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่สองมิติด้วยกันนะครับ
ก็คืออาจจะ discount นะครับในราคาที่ ต่ำกับ discount ในราคาที่สูงขึ้นอยู่กับว่าในสายของธุรกิจนั้นๆเนี่ย
มีลักษณะของกลุ่มนักลงทุนที่เข้ามาสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับ
น่าจะเป็นจังหวะของการซื้อลงทุนนะครับ
น่าจะอยู่ที่ระดับหกบาทหกสิบนะครับ
ก็ยังคงมีความน่าสนใจในการซื้อกันต่อไปใช่ไหมครับวันนี้ฮะ ครับผม

สวัสดีครับคุณชัยพรก็วิเคราะห์ได้ครบถ้วนทุกประเด็น
คุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงที่อย่าตื่นตนกตกใจหรือว่าแพนิกกันมากเกินไปนะครับ